โอเค นะครับความ

มีบางช่วงเป็นไปอย่างผ่อนคลาย

ส่วนตัวแล้วหลังจากที่ผมได้ประชุม
มีผมมีความรู้สึกว่าคดีนี้
มีแรงมูลเหตุจูงใจทางการเมืองมาก
เพราะแม้แต่คำถามพื้นฐานง่ายๆ
ว่าผมผิดตรงไหนเอกสารที่ชี้แจงไปแล้ว
มีตรงไหนที่กกต ไม่เชื่อ
มีตรงไหนที่กกต.เห็นว่า

ไม่สามารถชี้แจงกับพวกเราได้
ทำให้ผมเชื่อว่า
คดีนี้มีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองครับ พี่กังวลไหมคะว่าเหตุกรณีเนี้ย นะครับ
เป็นรายละเอียดที่เตรียมไปตามเอกสาร
แต่ก็ต้องบอกว่าเราพูดคุยกันในรายละเอียดน้อยมาก
นะครับเพราะมันอยู่ในเอกสารหมดเรียบร้อยแล้ว
สิ่งที่ทำให้การประชุมเป็นไปอย่างตึงเครียด
ไม่ใช่เรื่องรายละเอียดของเหตุการณ์ใด
แต่เป็นเรื่องของหลักการของสิ่งที่ถูกต้อง

กกตไม่สามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้เลย
ดังนั้นหลังจากการประชุมเสร็จ

ไม่ใช่เรื่องกฎหมายแต่เป็นมูลเหตุ แรงจูงใจทางการเมือง